ครั้งนี้แพทย์บอกว่าเลิกแฟนตำรวจ
แถมมูฟออนไวมีคนคุยใหม่แล้วด้วย
ที่ไหนนักหนาแต่ก็จริงผู้ชายชอบนางเยอะ

ผู้ชายมาง้อ คือคู่นี้เขารักเลิกง้อกันบ่อยมากนะครับผมนะ

เราก็เอ๊ะผู้ชายก็มานั่งรอตรงนี้นะบอลก็ใส่ชุดเต็มยศบอลก็ใส่ชุดลำลองมา

ไม่จับพี่เพราะว่าหลบหลบเก่ง
เราก็พยายามดูปฏิกิริยาว่าเอ๊ะยังไงเออ
แต่มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนจริงๆเมื่อก่อนเขาก็จะมีการคุยกันอะไรเงี้ยอันนี้พอแพทย์เสร็จเขาก็เดินไปเลยเหมือนต่างคนต่างเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้ว่าพี่แพทก็ อ๋อ
ว่าเหมือนแบบเขามาตามง้อเหมือนเขาคุยกับแม่เมื่อเช้านะ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าที่นึกว่าเขาดีกันปรากฏว่าที่ว่าที่มาทุกวันเนี่ยมาเกือบทุกวันนะแม่ตอนเช้าแล้วมาส่ง เหมือนเขามาง้อ ง้อมาได้เดือนหนึ่งเขาบอกงี้ ดูเคมีมันงอนงอน ถูก เพราะช่วง มี
ราวงอนกันบ่อย ระหว่างน้องแพทณปภาแล้วก็คุณนายณภัทรนะครับ ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมักโพสต์แคปชั่นว่าโสดตลอด ต่อมาเนี่ยตำรวจหนุ่มก็ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองฮะพร้อมกับแคปชั่นทำนองว่าโสดเช่นเดียวกันทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นไปดูอินสตาแกร

ก่อนจะพบว่าทั้งคู่ได้ unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมไม่โทษ อุ้ยนี่นี่เหมือนแคปชั่นเขาแบบมาทางเดียวกันเลยเนาะ อีกอันนั้นน้องซีมามีอีกอันไหม หนูไม่โหดแต่หนูโสดแล้วนะคะนะฮะคุณณภัทรก็บอกว่าผมไม่โหดนะ
หรือผมโสดดีครับนี่ แต่เหมือนวันนี้เห็นผู้ชายลงอีกอันนึงใช่ไหมนี่นี่นี่ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบครับ นี่ฮะ ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด เหรอ
ดูเคมีมันงอนอย่างนี้อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ

กูถามแม่มาละ นางบอกว่าเลิกกันแล้วเลิกกันก่อนวาเลนไทน์อีกจ้า อุ้ย
เพราะที่ผ่านมามีปัญหามาตลอดจบกันด้วยดีตกลงเป็นพี่น้องกัน
อีกคนที่แบบจะสมน้ำหน้าแม่กูเสียใจด้วยนะ
กราบความแพท แปดจี นี่ฮะ
ความรักก็เหมือน แปดจี รู้ว่ามีแต่ยังไม่มา
นะครับดูฮะ มีคนคุยแล้วเรียบร้อย ก็มีคนคุยแล้ว
แต่พี่แพทย์เขาเคยพูดไงว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่เขาจะไม่เสียเวลา

มันก็หน้ามันเด็กมากอ่าถูก
เดินไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บนะครับ

วาเลนไทน์ไม่สำคัญเพราะเราได้กันตั้งแต่ลอยกระทง
ไม่ได้ลงไม่ได้สิมันจะลงได้แม่ตี

ครับผม

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม